เริ่มต้นวันนี้ด้วยการไปดูความคืบหน้าอาการของทั้งสิบสามคนกันก่อนนะครับ
วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยเช่นเคยนะครับ
โดยในแพทย์ทงชัยเลิศวิลัยรัตนพงศ์
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่ง
เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาล
ท่านผู้มนุยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
บอกว่าจากการตรวจอาการของทั้งสิบสามคนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ญาติสามารถเข้าเยี่ยมอย่างใกล้ชิดได้แล้ว

แล้วก็ล้างมือทั้งก่อนแล้วก็หลังเข้าเยี่ยม
โดยตอนนี้แพทย์ยังแบ่งการดูแลเป็นสามกลุ่มเช่นเคยนะครับ
กลุ่มที่หนึ่ง สี่คนนะฮะ
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ก็คือวันแรกที่พาออกมาจากถ้ำ
ทั่วไปปกติไม่มีไข้สัญญาณชีพปกติ
ผลการตรวจดวงตาโดยจากสู่แพทย์พบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ก็มีน้องสองคนที่มีปัญหาปอดติดเชื้อนะครับ
แต่ว่าวันนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ผลการเพาะเชื้อในกระแสเลือดเป็นลบ
ตอนนี้รอให้ยาปฏิชีวนะซึ่งต้องให้จนครบเจ็ดวัน
กลุ่มที่สองมีสี่คนนะครับ
ออกมาจากถ้ำเข้ารับการรักษาเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม

สัญญาณชีพปกติทานอาหารตามปกติได้
รอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันเหมือนกัน
แล้วก็กลุ่มที่สามมีห้าคนนะฮะ
ออกมาจากถ้ำหลวงส่งตัวมารักษาเมื่อสิบกรกฎาคมนะครับ

แพทย์พบว่ายังมีไข้ต่ำสัญญาณชีพปกติ ทานอาหารปกติได้ดีนะฮะ
มีน้องสามคนที่มีอาการปวดหูตอนนี้ก็ดีขึ้น
ก็ยังให้ยารักษาภาวะติดเชื้อที่หูชั้นกลางต่อไป
แล้วก็รอให้ยามปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวันนะครับ
อันนี้เรื่องของสภาพร่างกาย
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจนะครับ
บอกว่าทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดี
ไม่มีอาการเครียดหรือว่ากังวลกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยาของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ได้ดูแลทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ประเมินติดตามอาการอย่างใกล้ชิดทุกวัน
แล้วก็เตรียมแผนไว้แล้ว